สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำนี้นะครับมาตามติดภารกิจความหนักใจของพี่ซิโก้ในการตัดตัวนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ให้เหลือ ยี่สิบสาม คนจากทั้งหมด ยี่สิบแปด คนก่อนจะเจอซาวดีอาระเบียและญี่ปุ่นครับ
บรรยากาศการฝึกซ้อมเข้มข้นนะครับโดยการฝึกซ้อมครั้งที่ห้าก็ยังเน้นเรื่องของแท็กติกเก
ก่อนจะรีบตัดตัวนะครับเนื่องจากว่าเหลือเวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้น
ในการขีดเส้นตายว่าจะเลือกใครเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายนะครับ
จากทั้งหมด ยี่สิบห้า คนให้เหลือ ยี่สิบ คน
แล้วก็บอกว่าทุกคนนั้นตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่มาก
เลยกลายเป็นภารกิจอันหนักใจของตัวเอง

ส่วนทีมไทยก็จะซ้อมที่กิเลนวัลเล่

ก่อนจะเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพต่อไปนะครับ